หลังเนี่ยเขาร่วมทุนทำธุรกิจกันเยอะ
ก่อนอันนี้มีร่วมคณะตลกกันด้วยล่าสุดเนี่ย

เปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยวเป็ดพะโล้ก๋วยเตี๋ยวไก่นี่ครับ

ฟังดีนะคุณผู้ชมฟังให้จบข่าวเพราะว่าข่าวนี้มีโปรโมชั่นสำหรับแฟนข่าวไทยรัฐทีวีด้วย

ร้านนี้ชื่อยาวหน่อยครับชื่อร้านเสียบัตรชัดสายเปก๋วยเตี๋ยวเป็ดเป็ดพะโล้ก๋วยเตี๋ยวไก่วงเล็บกอหัวไก่

เดี๋ยวสมมุติถามว่าเฮ้ยไปกินข้าวร้านไหนดี
เออบอกว่าร้านเสียบัตรกระชัดสายเปย์พอแค่นั้นพอนะ แค่นั้นพอ
ร้านนี้ตั้งอยู่ริมถนนพหลโยธินขาล่องตำบลไตรตรึงอำเภอเมืองกำแพงเพชรครับ เขาขายกันวันแรกเมื่อวันพุธครับพี่บุ๊ โอ้คน
นี่มีตำรวจมีอะไรแบบนี้ไปด้วยนะฮะ
ก็เป็นการร่วมหุ้นกันของเสียชัดสายเปย์หรือว่านายธนสิทธิ์สุขเกตครับ
กับเสียบัตรเจ้าของฟาร์มเป็ดที่นครปฐมหรือชื่อเต็มก็คือนายสมบัติสอดแสงอรุณงาม

เมนูที่ร้านเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นประเภทก๋วยเตี๋ยว
เตี๋ยวเป็ดเตี๋ยวไก่เป็ดพันโลไก่ต้มน้ำปลาก็มี

ที่นำมาใช้ครับเป็นเป็ดไล่ทุ่งแล้วก็เป็ดปะกิ่งไล่ทุ่ง
สูตรลับเฉพาะของทางร้านจากนครปฐมเลยนะ

เขาตุ๋นด้วยเครื่องเทศยาจีนกว่าสามสิบชนิดครับ

ไหนเปิดร้านวันแรก
ตอนวันแรกเนี่ยวันพุธเนี่ยเขาฉลองกันมีทั้งคณะตลกนี่

แล้วเมื่อเมื่อวันที่เปิดร้านวันแรกเนี่ยพี่บุ๊คฮะ

โอ้ นี่นี่มาลวกเส้นให้ดูเลยนะเสียชัดนะ โอ้โห

ให้เยอะด้วยไอ้ตอนเล่นมุกเขาบอกว่าร้านอื่นอาจจะใส่ใบกัญชาให้มันอร่อย
แต่ร้านนี้อีกคนนึงก็ถามไม่ใส่เหรออีกฝั่งนึงบอกใส่เหมือนกัน
อ้าว ไม่รู้เล่นมุกเฉยหรือเปล่านะ
พูดขึ้นมาทำไมอย่างนี้นะแต่ให้เยอะจริงดูสิ
โอ้ เต็มชาม ครับ โอ้โห เต็มชามเลยมาเสิร์ฟตำรวจนะ
ร้านเปิดทุกวันเลยครับโอ้โหขยันจังเลย
เปิดตั้งแต่แปดโมงเช้ายันสี่ทุ่ม ราคาก็ไม่แพงครับ
ชามละสี่สิบบาทห้าสิบบาทเท่านั้นเองแต่ใครที่ไปไม่ทันวันเปิดร้านวันแรกไม่เป็นไร
เสียชัดบอกมีโปรพิเศษสำหรับแฟนข่าวไทยรัฐทีวี ช่อง สามสิบ ยังไงคะ
ส่วนลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ยาวๆไปเลย หนึ่งเดือนเต็มๆพี่ พี่ปุ้ยพี่บุ๊ก้ ฮะ ครับโอ
เริ่มตั้งแต่ ยี่สิบสาม มิถุนาไปจนถึง ยี่สิบสาม กรกฎาคมนี้เลยครับโอ้โห ครับ
ร้านนี้ย้ำย้ำพิกัดอีกทีหน่อย ริมถนนพหลโยธินขาล่องตำบลไตรตรึงจังหวัดกำแพงเพชร ดีฮะ
บอกใกล้กับยูเทิร์นเอื้ออารีนะครับไปอุดหนุนกันได้นะครับ
พาดหัวข่าวใหม่แล้วเสียชัดเปย์แฟนข่าวไทยรัฐ
จริงแล้วต้องลด สามสิบสองเปอร์เซ็นต์นะเท่ากับเลขช่อง ใช่ไหม ใช่
สามสิบเปอร์เซ็นต์ก็เยอะแล้วนะครับ